คุณผู้ชมครับเวลาเข้าวัดก็ไปทำบงทำบุญ
ปล่อยนกปล่อยปลาและที่สำคัญให้อาหารปลามันก็สนุกสนานดี
เดี๋ยวจะพาไปดูที่แห่งนี้เขาก็ให้อาหารเหมือนกัน
แหมทำบุญคุณอยากลองทำบ้างไหมเล่า
ขอกำลังจะป้อนข้าวคุณคำคูณ
มีที่นี่ที่เดียวที่วัดป่าศิลางามไม่ได้โกหกนะคะ
เชิญมาดูได้มาชมได้ของจริง อะคุณคำคูณหิวข้าวเอาเร็วเร็วเร็วเร็วโอ้ยหิวอะไรเลยลูก อะอ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้า หิวหิวหิวหิวหิว หิวอะไรหิวอะไรโอ้ยว่าเขา เออคนเก่งเนาะ โอ้ยน่ารัก
ด้วยค่ะ น่ารักตอนเรียกมากินข้าวนี่แหละ
คุณกล้าไหมให้อาหารแบบนี้คุณกล้าไหม
บางทีเราเห็นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้ไง
อยากทำก็ทำผมไม่ทำคนนึงละ เฮ้ยคุณมันก็ตื่นเต้นดีนะ แขนผมหายไปทำไงอะ เกิดวันดีคืนดีมันไม่อยากกินไอ้ที่ปั้นๆอะ เอออยากกินแขนคนขึ้นมา นี่มันไอ้เข้ครับ จระเข้นะครับ แล้วสถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไอ้เข้จริงๆ เออแต่ ค่ะอยากอยากกินเนื้อ โอ้ยค่ะ

เข้จริงไม่แกงนะจ๊ะ
ไม่แกล้งคือไม่แกล้งไม่หลอก

คือเขาบอกแบบนี้ว่าคุณป้าเนี่ยเขาเลี้ยงไอ้เข้เนี่ยตัวนี้มานานแล้ว
แล้วจราเข้ตัวนี้มันมีชื่อนะ

ชื่อน้องคำคูณ

เออชื่อดีแต่

เอายังไงซะก็คือเป็นเรื่องของความผูกพันกันนะเนาะ
ระหว่างคนกับสัตว์เขาคงจะชินของเขา

แต่ดิฉันสงสัยคุณป้าเขาคุยกับน้องรู้เรื่อง

แต่ว่าจริงก็ไม่อยากให้ใครหลายคนทำตามหรอกนะ